สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี

ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
และต้องย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรา
ถ้าคุณมีเรื่องราวประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
หวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้เจอกันครับ
และในค่ำคืนวันนี้ครับเราจะมาฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ในทีมรักหลอนเดือนกุมภาพันธ์ของเรา
ในค่ำคืนวันนี้นักเล่าพร้อมเป็นที่เรียบร้อย
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณโอ๊ตครับสวัสดีครับคุณโอ๊ตครับ

ครั้งนี้มีโอกาสได้เห็นหน้าค่าตากัน

และครั้งนี้คุณโอ๊ตจะมาพร้อมกับประสบการณ์

คำร่ำลาสุดท้าย

เป็นเรื่องที่ผมได้รับการถ่ายทอดมาจาก

เขาไปรู้จักกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง

เขาอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละครับ

เขาจะต้องเดินทางไปที่ไซส์งานต่าง
ผมสมมุติชื่อเขาว่าชื่อคุณกรแล้วกัน
คุณกรต้องเดินทางไปตามต่างจังหวัด
เพื่อที่จะไปดูแลไซส์งานก่อสร้างนะครับ

เขาก็จะไปประมาณสักสองถึงสามครั้ง

คุณสาเนี่ยก็ต้องอยู่บ้านเพียงลำพังอยู่คนเดียวนะครับ
แกอยู่ก็แถวชานเมือง
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงที่ว่า

คุณกรเนี่ยเขาต้องเดินทางไปที่

แต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นเนี่ยตอนคืนวันที่ห้า ประมาณสักสองทุ่มกว่า
มันมีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามาหาคุณกร
เขาก็หยิบขึ้นมาดู มันเป็นเบอร์ของคุณสาที่โทรเข้ามา ครับ ครับ
เขาก็รับโทรศัพท์ ปรากฏว่าปลายสายเนี่ยมันเป็นเสียงผู้ชาย
แต่ผู้ชายเขาบอกว่าฮัลโหล คุณกรใช่ไหมครับ
พอดีว่าภรรยาคุณอะ ประสบอุบัติเหตุ ตอนนี้อาการสาหัสครับ โอ๊ย ครับ
ทำอะไรไม่ได้ขยับเนื้อขยับตัวไม่ได้เลย
ภรรยาเนี่ยเขาอยากคุยกับคุณคุณช่วยคุยกับเขาหน่อยได้ไหม

คุณกรก็ถามว่าสาเป็นไงบ้างสาเจ็บมากไหม อืม
คุณสาก็เลยบอกว่าเจ็บมากพี่แต่ว่ายังทนได้อยู่
งั้นเดี๋ยวพี่กลับไปหาน้าสาพี่สาก็เลยบอกคุณกรกลับไปว่า
พี่กรมาได้นะแต่ว่าค่อยขับรถมาอันตราย

เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับพี่แจ๊คคือคุณสาเนี่ย
เขาเลิกงานจากออฟฟิศมาประมาณสักทุ่มหนึ่ง
เขาก็ขับรถกลับบ้านมันเป็นสี่แยกนะครับ
แต่ผมไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นแยกไหน
ก็คือว่ามันมีรถสิบแปดล้อขับรถ
เขาผ่าไฟแดงมาคุณสาเขาก็ออกรถไป

เขาไม่เห็นพอขึ้นมาถึงปุ๊บ
กลายเป็นว่าไม่ทันแล้วครับคือเข้าไปเลยเต็ม
ไม่มีรอยเบรกเลยฮะจากที่เห็นก็คือ
จากที่เกิดเหตุไม่มีรอยเบรกเลย
พอคุณกรทราบเรื่องคุณกรก็รีบขับรถกลับมาที่กรุงเทพ
พอมาถึงที่กรุงเทพประมาณสักเที่ยงคืนกว่า

ข้างในมันช้ำหมดเลยครับ อืม

ไปถึงก็จะเจอคุณพ่อคุณแม่คุณสา

คุณกรทำอะไรมากกว่าการกอดศพไม่ได้ครับ

เขาก็เข้าไปกอดศพคุณสา

แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็เอาศพ

เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเก้าโมงให้มารับศพ

เพราะว่าที่จากโรงพยาบาลเนี่ย

พอคุณกรเดินมาถึงที่รถเนี่ย

มันมีเสียงปิดประตูทางด้านซ้ายปิดตาม
แต่ทั้งที่ประตูมันไม่ได้ถูกเปิดนะครับพี่แจ๊ค
พอไม่ถูกเปิดปิดปึ้ง

สา ยังไงก็ต้องใช่
น้ำตาก็ค่อยไหลออกมา

คุณกรเล่าให้กับป้าผมฟังว่า

เป็นเสียงประตูในบ้าน

โต๊ะอะไรพวกนี้มันถูกเลื่อนมันถูกขยับแต่บ้านนี้เขาอยู่
นะฮะเป็นบ้านเดี่ยวอยู่สองคนมันถูกขยับก็ตามสเต็ป เหมือนมีคนใช้ชีวิตตามปกติ
เหมือนกับว่าภรรยาเขายังอยู่ด้วยตลอดเวลา

ด้วยความที่ว่าคนที่เสียเนี่ยก็คือภรรยาของเขาเอง

เขารู้สึกดีเสียมากกว่าที่แบบว่าภรรยายังอยู่กับเขา
และมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ว่าพอเขาอาบน้ำเสร็จ
คุณกรก็เปิดประตูห้องนอนจะเข้าไปนอน
จังหวะที่คุณกรนั่งลงและกำลังจะเอ็นตัวลงนอนเนี่ย
เตียงทางด้านซ้ายมันยวบ

แล้วก็เป็นเสียงแบบเสียงเตียงครับมันก็ดัง

สา พี่รักษานะ

ทางโรงพยาบาลก็นัดไว้ตอนเก้าโมง

แล้วก็ไปเอาศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัด
ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ากำหนดการสวดนี่คือห้าคืน
เวลาการเซตติ้งหน้าศพมันก็จะมีการวางโลง
วางดอกไม้แล้วก็จะต้องมีรูปของผู้เสียชีวิต
คนที่เอารูปของผู้เสียชีวิตมาวางเนี่ย
คนแรกเลยเป็นน้องสาวของคุณสา
แต่ปรากฏว่าตอนวางเนี่ยมันวางยังไงมันก็วางไม่ได้
หล่นมั่งเอียงมั่งคือพอวางปุ๊บมาเดินมาดู
มันเอียงเฮ้ยเมื่อกี้พี่ว่าพี่วางตรงแล้วนะ
ปรากฏพอไปวางใหม่เอียงอีกฝั่งหนึ่ง
เปลี่ยนเป็นคุณแม่วางให้คุณพ่อมาวางก็ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวหล่นมั่งตกมั่งอะไรมั่งเขาก็เลยเรียก
พี่กรพี่กรพี่กรมาวางรูปให้หนูหน่อย
เชื่อไหมพี่แจ๊คคุณกรเขาหยิบรูปมา
แล้วก็มองหน้าคุณสา น้ำตาเขาก็ค่อยไหลออกมา
แล้วก็ยกรูปเนี่ยฮะเข้าไปตั้งตรงอ่าขาตั้งครับ
เป๊ะ พอดีเป๊ะไม่มีขยับไม่มีอะไรเลย
นิ่งทุกอย่างทุกคนก็มองหน้ากัน
บอกแล้วก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วหลังจากที่
คุณทำการสวดศพนะฮะทุกทุกเช้า คุณกรเนี่ย
เขาจะต้องตื่นมาทำบุญแล้วก็ใส่บาทให้กับคุณสา
ทุกเช้าทีนี้ฮะเรื่องเนี่ยมันมามีจุดพลิก
ตรงที่ว่าช่วงเช้าวันเผาเนี่ย อืม
คือคุณกรเขาออกมาใส่บาทหน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะมีบ้าน
ฝั่งตรงข้ามที่ออกมาใส่บาทเหมือนกันบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นบ้านของ
สามีภรรยาคู่นึงอายุประมาณสักหกสิบกว่าแล้วแล้วก็จะมี
ป้าแม่บ้านที่คอยดูแลครับ พอหลังจากที่คุณกร
ใส่บาทเสร็จเนี่ยป้าที่เป็นแม่บ้านเนี่ยเขาเดินมาหาคุณกร
เขาก็ถามคุณกรว่าคุณกรคะคุณกรทะเลาะอะไรกับคุณสาหรือเปล่าคะ
แต่คุณกรไม่ได้บอกนะครับว่าคุณสาเสียแล้ว ทำไมล่ะครับป้า ครับ
มีอะไรหรือเปล่าเอ่อตอนเช้าอะค่ะเวลาที่
ป้าตื่นมาทำกับข้าวให้เจ้านายอะค่ะให้มาใส่ป่าตอนเช้าอะค่ะ
ป้าจะต้องเอาขยะมาทิ้งตอนตีสี่กว่าเนี่ยค่ะ
เห็นคุณสาเขานั่งห้อยขาอยู่ข้างบนชั้นสองค่ะ นั่งห้อยขา
ก็คือเป็นนอกระเบียงนอกระเบียงของห้องนอน
แล้วสาเขาใส่ชุดอะไรครับป้า
คุณทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าคะอ๋อก็เปล่านะครับ
ผมทะเลาะด้วยกันไม่ได้หรอครับ ทำไมอ่าทำไมล่ะครับคุณกรณ์ อ๋อพอดีสาเสียไปห้าวันแล้วครับ ป้าเขาก็ตกใจ
ทำไมไม่มีใครบอกเรื่องนี้เลยผมก็อยากจะบอกแต่ผมไม่มีโอกาสได้เจอป้าเลย อ่า
แต่ ป้าเนี่ยเห็นคุณสาเนี่ยอยู่บ้านทุกวันเลยนะคะคุณกรค่ะ
ก็คือว่าทุกครั้งนะครับที่คุณกรกลับมาบ้าน ป้าคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่า
เขายังเห็นคุณสาเนี่ยเปิดประตูรถเหมือนกับเขามาด้วยกันนะฮะพอ
คุณกรลงคุณสาก็ลงตามแล้วรู้สึกว่าใช้ชีวิตร่วมกันตลอด
แม้แต่ว่าตอนเช้าใส่บาทนะครับก่อนหน้านี้เพราะว่าวันนี้ที่คุณป้าเนี่ย
กล้าที่จะเข้ามาคุยกับคุณกรเนี่ยเพราะคุณสาไม่อยู่
เพราะคำถามที่เขาถามเนี่ยเขาถามว่าทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ ตอนที่คุณกรใส่บาทให้ทุกวันนี้ ที่คุณป้าไม่กล้าไปถามเนี่ย
เพราะคุณป้าเขาเห็นคุณสาเนี่ยยืนอยู่ข้างคุณกรตลอดตอนใส่บาทนะฮะ
เขาเลยไม่กล้าเข้ามาถาม พอเขาได้ยินอย่างนี้เขาก็ตกใจ
เพราะว่าระหว่างที่เขาอยู่บ้านกลางวันนี้เขาเห็นคุณสา ออกมาลดน้ำต้นไม้บ้างล่ะ
ออกมากวาดบ้านบ้างล่ะ ออกมาเช็ดกระจกออกมาทำนู่นทำนี่เอาขยงเอาขยะมาทิ้งบ้างล่ะ
เรื่องนี้มันป้าเจอนานยังฮะ ก็ไม่ค่ะก็สองสามวันก่อนเนี่ยค่ะ
เขายังไม่เชื่อนะว่าคุณสาตายเขาบอกไปตรงว่าคุณสาตอนนี้เขาประสบอุบัติเหตุ
เสียชีวิตมาแล้ววันนี้เผาแล้ว พอถึงวันเผาครับพี่แจ๊ค
ตอนที่วางดอกไม้จันทร์อะไรเสร็จแล้วเนี่ยทางวัดเนี่ยเขาจะต้องยกโลงเนี่ย
เพื่อที่จะขึ้นไปทำการชาปนกิจ ตามสเต็ปฮะมันจะต้องมีการเปิดโลง
เปิดโรงศพออกมาโดยสับปะเลอ การเปิดโลงเนี่ยเราจะต้องลอกเทปกาวที่เขาปิดผนึกฝาโลงกับตัวโลงเอาไว้ ครับ
พอลอกเทปกาวเสร็จแล้วครับพี่แจ๊คสับปะเลอพยายามจะเปิดโลง เปิดไม่ออกครับ
สองคนดึงครับดึงหัวดึงท้ายเลยดึงไม่ออก ญาติมาช่วยก็ดึงไม่ออก ครับ
น้องสาวที่เคยให้คุณกรไปแขวนรูปเนี่ยเขาเลยแบบเขารู้เลยอัตโนมัติเลย
เขาก็เลยเรียกพี่กรพี่กรพี่กรมาช่วยลุงสับปะเลอหน่อย บอกทำไมมีอะไรอะ
พอดีว่าศพโรงเนี่ยโรงศพเนี่ยเปิดไม่ได้พี่กรช่วยหน่อยได้ไหมเอ้าแล้วทำไมคิดว่าพี่จะช่วยได้ล่ะ
ไม่รู้อะหนูว่าพี่ต้องช่วยได้ไปถึงปุ๊บคุณกรก็เอามือแตะลงแล้วก็แบบนึกในใจ ว่าอะไรไม่รู้นะฮะ
เขาก็หยิบไอ้ตรงหูจับแต่มันเป็นส่วนปลายเท้านะครับเขาก็ดึง หลุดเลยครับ หลุดเลย
ปะเลอยังงงเลยครับ พอเปิดเสร็จก็เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อย
ก็เอาศพเข้าเตาเผา คุณกรเขาก็บอกกับคุณสาครับว่าสาเราทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาเท่านี้นะ
ดูแลตัวเองได้พี่สัญญากับสาวไว้เลยว่าพี่จะไม่มีรักใหม่
เพราะสาคือรักแรกและรักเดียวของพี่ สาไม่ต้องห่วง สาไปสู่สุขติเถอะ
เพราะถ้าสายังอยู่ที่นี่ คนที่ทุกข์ที่สุดก็คือตัวสาเอง
โชคดีนะสา พี่รักษานะเขาพูดอย่างนี้ฮะ แล้วก็เอาศพเข้าไปเผา
คืนนั้นเขากลับมาบ้านเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปด้วยความชัดเจนเลยก็คือว่า
หนึ่งกลิ่นไม่ได้กินแล้ว หายไป เสียงก๊อกแก๊กที่เคยเกิดขึ้นตลอดห้าคืนที่ผ่านมา หาย อืม
ไม่มีแล้ว เตียงที่เคยยวบทุกครั้งที่เขาจะนอนไม่มีแล้ว
อาบน้ำที่เขาเคยได้ยินไม่มีแล้วครับแต่ว่าคืนนั้นคุณกรฝันว่า
คุณสามาเข้าฝันมายืนอยู่ที่ปลายเท้าในร่างที่แบบสง่างามมากสวยมาก
แล้วก็บอกคุณกรว่าพี่กรสาขอบคุณพี่มากนะสำหรับตลอดเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมา อืม
สาจะไปที่ของสาแล้ว โชคดีนะพี่กรดูแลตัวเองนะ สารักพี่นะ
แล้วเขาก็ค่อยหายไปมันก็เป็นจังหวะเดียวกับที่คุณกรสะดุ้งตื่นมาพอดี

นึกขึ้นได้ว่าเขาจะทำสิ่งสุดท้ายให้กับคุณสา
ก็คือว่าเขาไปหาหลวงพ่อที่วัด

เพื่ออุทิศให้กับภรรยาของเขา
แล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครเจอดวงวิญญาณคุณสาอีกเลย
ป้าก็ไม่เจอคุณกรก็ไม่เจอ
ก็เลยเชื่อกันว่าเขาน่าจะไปสู่ที่ที่เขาควรจะไปแล้ว อ่า
ฟังแล้วมันก็ทั้งเศร้านะคุณผู้ชมทั้งซึ้งนะครับ
เข้าใจถึงเรื่องของคนที่มันมีอาการสูญเสียแบบปัจจุบันทันด่วนนะ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโลกเราทุกวันนี้มันไปเร็วมาก
อีกอย่างคือชีวิตเราทุกวันนี้มันก็ไปเร็วเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นตอนที่มีชีวิตอยู่รักกันไว้ก็รักกันไว้เยอะ
มีเวลาบอกรักก็บอกรักกันไม่รู้เหมือนกันว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
เหมือนกับเรื่องนี้เลยใครจะคิดว่าภรรยาตัวเองจะมาประสบอุบัติเหตุ
เสียชีวิตแบบปุ๊บปั๊บทันด่วนขนาดนี้ถูกไหมครับ ครับ
ยังไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นกันตอนลมหายใจสุดท้าย

ไม่ทันได้ร่ำลากันตอนไหนครับร่ำลากันในอีกฝ่ายหนึ่งคือนอนอยู่ในโรงศพอะ
โหเศร้าว่ะ เออนะครับนั่นคือเรื่องของ คำร่ำลาสุดท้าย
เป็นเรื่องผีที่ไม่มีความน่ากลัวแต่มันมันบอกอะไรกับคนดูอย่างเราว่า
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่อยู่รอบตัวเรา ถ้ามีเวลาบอกรักกัน
ถ้ามีเวลาดูแลกันจงดูแลกันให้ดีที่สุด
ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป เหมือนกับ เรื่องนี้นะใช่ครับจริงครับ
จริงครับเรื่องนี้เรื่องจริง เออนะครับ
แล้วก็ ในส่วนตัวของคุณโอ๊ตเนี่ยผมพอทราบมานะครับว่าอีกหนึ่งอาชีพที่ตอนนี้ทำอยู่
อยู่เกี่ยวกับวัด ทำอะไรนะฮะ

เป็นมรรคทายกแบบวัยรุ่นมากเลยนะปกติผมจะเห็นแบบคนสูงอายุหน่อย
คุณลุงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วนอกจากเป็นมรรคทายกแล้วเนี่ย
ดูเหมือนว่าคุณโอ๊ตจะเป็นผู้ช่วยสับปะเหลอด้วย

แสดงว่าหน้าที่การงานของเราที่ทำมันก็ต้องมีเรื่องราวอะไรพวกนี้

ก็พอมีครับเดี๋ยวผม เล่าให้ฟังเคสหนึ่งก็ได้ครับอืม ครับ
ก็คือเคสนี้ครับต้องย้อนกลับไป
คือเคสนี้จุดเริ่มต้นของเคสนี้เลยนะฮะ
มันต้องยกกลับไปของเคสก่อนหน้านี้
ก็คืออธิบายฟังคือว่าที่วัดของผมเนี่ยครับ
เขาจะเอาสาราสาราหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าสาราสวดศพ

คือถ้าเกิดวัดว่างเนี่ยศพที่มาเนี่ยเขาก็จะเอาไว้ในห้องแอร์เลย
แต่ถ้าเกิดศพอื่นต่อไปที่มาเนี่ยเขาก็จะโยกไปที่อื่นที่มันพอจะสวดได้ครับผม

ผมรับจ๊อปอยู่งานหนึ่งเป็นศพของคุณตาท่านหนึ่ง
ซึ่งเป็นบุคคลแบบสำคัญของในพื้นที่นั้นเลยครับ ครับ
ก็คือณวันนั้นเนี่ยเป็นช่วงต้นปี

ทางวัดเนี่ยเขาก็จะงดการสวดพระอภิษฐรรม
เนื่องจากว่าเป็นวันปีใหม่ก็ถือโอกาสที่จะไม่อยากทำอะไรไม่ดีเท่าไหร่
ก็คือเน้นไปที่งานบุญซะมากกว่าครับ
แต่ว่าทางเจ้าภาพเนี่ยเขามีแคมเปญว่าเขาจะทำบุญให้กับคุณเนี่ย
ให้เป็นคุณพ่อเขาเนี่ย ทั้งเช้าทั้งเพลเลย
พอถึงตอนเช้าผมไปที่งานครับพอไปถึงงานปุ๊บ
ทีนี้ว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องเอาข้าวไปให้กับศพ
คนแบบคนคนเก่าคนแก่เนี่ยพวงหลีดที่มาเนี่ยมันจะเยอะมาก เขาจะเดินเข้ามาเนี่ยมันยาก
แต่เราอยู่ข้างหลังอยู่แล้วเขาเลยบอกว่าโอ๊ตโอ๊ตลุงฝากเอาให้คุณตาหน่อยบอกอ่าได้ไม่มีปัญหาผมสบายมากก็เลยยกไปเนี่ยแล้วก็ไปให้คุณตา

ใช่เป็นถาดเป็นสำหรับก็ยกไปตั้งไว้ที่หัวโลง
แล้วก็เขาบอกคุณตาว่าคุณตาลูกหลานเอากับข้าวมาให้นะ
มากินนะตอนเช้านะ ก็คือว่าการตั้งศพเนี่ยครับ
ศพคุณตาจะอยู่ประมาณตรงนี้ และข้างหลังเนี่ยจะมีฉากกั้น เป็นม่าน
ข้างหลังของม่านเนี่ยจะมีโรงเย็นตั้งอยู่
สำหรับศพที่ไม่สามารถฉีดฟอร์มาลีนได้ ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ครับว่าข้างหลังมีศพอยู่

ไม่ใช่โรงเปล่าครับมีมีศพอยู่ด้านในแต่ผมไม่รู้
ผมมารู้เพราะว่าตอนที่ผมเอาข้าวไปให้คุณตาแล้วผมเคาะโลงเนี่ย
ผมได้ยินเสียงคนกระแอม มาจากด้านขวาเพราะว่าโรงอยู่ด้านนี้
มาอยู่ด้านขวาตรงนี้ว่า ผมก็ตกใจ
แต่ด้วยความที่มันกลางวันนะพี่แจ๊คก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก
ก็เลยเดินไปที่ขอบม่านแล้วก็ลูดมาดู
เป็นโรงเย็นตั้งอยู่เสียบปลั๊กไว้แสดง ว่ามีคนใช้ อ่าเออ
แล้วก็มีสายสินโยงจากด้านในโลงขึ้นไว้ข้างบน
มีสำหรับกับข้าววางอยู่แต่ว่าไม่มีข้าวก็คือเป็นชามคว่ำไว้
เป็นชามคว่ำไว้อยู่ผมก็เลยเดิน
แต่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูนะ ผมเดินเข้าไปข้างนอก
ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปถามป้าที่สนิทกันครับ
ป้าป้าข้างหลังเนี่ยมีศพใช่ไหม
ใช่ มาหลายวันแล้ว ผู้หญิงใช่ไหม อ่า
ใช่ ถามรู้ได้ไงอะรู้แล้วกันผมก็พูดอย่างนี้
เดาผมก็เดินไปดูแล้วก็บอกป้าเขาว่า
ป้าและญาติเขาไปไหน ญาติญาติเขาไปไหน
เขาไม่เอาข้าวมาให้คนนี้เหรอ ครับ เขาบอกว่ากำลังมา
จังหวัดเดียวกันเจ้าภาพเขามาพอดีคือญาติเขามาพอดี
แต่ว่าไม่ใช่คนที่จะเอาข้าวมาให้ ผมก็เลยบอกเขาไปว่าเขาน่าจะหิวนะ
ถามว่ารู้ได้ไงเอาไม่รู้ได้ไงพี่ก็เมื่อกี้เขาบอกผมอยู่ข้างเนี่ย
ตอนผมเอาข้าวไปวางเนี่ยเขาก็เลยให้ผมเดินขึ้นไปดูศพบอกไปดูให้หน่อยว่าแบบเป็นยังไงบ้าง
เขาไม่กล้าดู พอขึ้นไปดูปุ๊บคือโรงเย็นเนี่ยลักษณะด้านบนมันจะมีกระจก
ประมาณสองฝ่ามือนะครับใช่เอาไว้ให้ดูดูหน้าศพก็คือเป็นศพของคุณยายท่านหนึ่ง
อายุแปดสิบกว่าแล้วฮะก็คือคนแก่แล้วณที่ผมไปดูเนี่ยมันคือวันที่หนึ่ง
แต่เขาบอกว่ายายคนนี้เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วแต่เขาเป็นคนจีน
เขาจะถือเรื่องการสวดพระพิธรรมข้ามปีเขาจะไม่ให้สวดข้ามปี
เขาก็เลยเว้นเอาศพไว้ในโรงเย็นแล้วก็ค่อยมาสวดวันที่สอง
หลังปีใหม่ ใช่ครับ แล้วปรากฏว่า ยายคนนี้พอผมสืบประวัติ
เขาเป็นเพื่อนกับตาที่นอนอยู่ด้านบน เสียชีวิตวันเดียวกันครับ
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยย้ายมาอยู่แถวนี้ใหม่ตั้งแต่เด็กเลย
พอหลังจากที่เสร็จงานของคุณตา

แต่ศพคุณยายเนี่ยเริ่มสวดวันที่สอง
ด้วยความที่ว่าสาราด้านห้องแอร์เนี่ยมันเต็มแล้ว
เขาก็เลยต้องโยกไปที่สาราช่วงตรงกลาง ครับ
พอเผาคุณตาเสร็จอะพอโยกศพคุณคุณยายคนนี้ไป
แต่ว่าผมอันนี้ขออนุญาตพูดแล้วกันครับ
ก็คือว่าข้อเสียของงานศพของคุณยายเนี่ยมีอยู่ข้อเดียวจริงครับ
คือว่าลูกหลานญาติพี่น้อง ทั้งสะพ้ายทั้งอะไรเนี่ย

คือจะมีเรื่องคือต้องพูดตรงครับคือต้องด่ากันทุกวัน
ก็ต้องมีเรื่องต้องเถียงกันว่าแย่งกันเป็นเจ้าภาพบ้างอะไรบ้าง
คือมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอยู่แล้วครับ
เพราะว่าคนที่ตายเนี่ยเขาก็จะแบบอะไรวะ
นี่ฉันตายแล้วนะลูกหลานยังมาทะเลาะกันอีกอะไรกันอีก

เรื่องมันผ่านไปประมาณสักสองสามคืนครับ
เขาทางเจ้าภาพเนี่ยเขาก็จ้างวัยรุ่นคนหนึ่ง

พอคืนที่สามเนี่ยเสร็จปุ๊บ

เอ้าคือคืนยังไงวะมาทุกคืนแต่ไม่รู้คืออะไรวะ

ประมาณสักตีหนึ่งตีสองมั้ง

เขาพูดอย่างนี้เขาก็ด้วยความเมาด้วยพี่แจ๊คก็

คืนที่สองก็มาใหม่ มาสะกิดเหมือนเดิมฮะ

ว่าอย่าทะเลาะกัน
รำคาญไม่ชอบเสียงดัง

วันนี้เขาไม่หลับแหละเขากล่าวว่า

ค่อยเดินเข้ามา เขาก็แกล้งหลับ
แต่เขาไม่ได้รับยายมาสะกิดขา

ตาโตใส่แล้วก็ตะโกนกลับมาว่า

พยายามหาคำตอบให้ตัวเองเขาเลยมาถามผม

และยายที่มาลักษณะเป็นยังไง

ตัวเตี้ยแต่ว่าล่ำหน่อย

ไม่รู้เหรอเอ้าพี่
ที่สาเหตุที่เขาไม่รู้เพราะว่ารูปหน้าศพครับพี่แจ๊ค

เขาเอารูปตอนสาวมาครับครับครับ
เขาเลยไม่รู้ว่าคนนี้คือคนตาย
เขาก็ยังคิดอยู่จนคืนสุดท้ายที่เขาบอกว่า
กูเป็นแม่มันบอกลูกบอกหลานกูด้วยว่าให้เลิกทะเลาะกันสักที

จนมาถึงเมื่อวันเผาเสร็จ
พี่แจ๊คเชื่อไหมผมขออนุญาตพูดเลย
ตั้งแต่คืนแรกจนคืนสุดท้าย
จนเผาศพเสร็จจนกลับมาแบ่งพวงหลีดกัน
เขายังคงทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา

ตั้งแต่คืนแรกจนถึงจนถึงวันสุดท้ายดีกว่าครับพี่แจ๊ค

เขาเข้ามาเข้าฝันผมแล้วก็บอกว่า

ที่ช่วยทำตรงนี้ให้
ยายรู้ว่าหนูเหนื่อย
เพราะยายรู้ว่าลูกยายเป็นยังไง

ถ้าในเมื่อลูกหลานยายยังเป็นอย่างนี้

ก็ช่วยไปบอกเขาหน่อยนะว่า
ยายไปไม่ได้จริง ครับ

ก็มีโอกาสก็อยากจะบอกเหมือนกันครับผม

ถ้าลูกหลานเขายอมฟังก็โอเค
แต่ถ้าลูกหลานเขาไม่ยอมฟัง

คือเรื่องนี้มันอยู่ที่ต่างคนต่างมุมมองด้วย
แต่สิ่งหนึ่งที่เราฟังเรื่องนี้
มันไม่ใช่แค่เฉพาะรักกัน

แต่มันคือความรักอะไรก็ได้

คนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน

สุดท้ายลูกหลานต้องมานั่งทะเลาะตบตีกันเอง

แล้ววิญญาณของท่านจะไปสงบสุขได้อย่างไร

เรื่องแรกที่คุณโอ๊ตเล่ามา

ไม่มีโอกาสได้ลากันด้วยซ้ำ

หรือจะปล่อยให้ท่านไปสู่ในทิศทางที่เป็นทางสงบของท่าน

ก็ต้องมาบอกผ่านโรงศพ

ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสายเกินไปครับ

สถานีผีดุของเราขอบคุณคุณโอ๊ตนะฮะ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้น

หวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้พบกันฮะ

เข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน

โปรดติดตามตอนต่อไป